ผู้ชายคนนี้ไปร้านอาหารแถวคูบอนคุณผู้ชมฮะ
ดื่มเยอะดื่มเยอะปุ๊บก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ

สักพักใครตามมาไม่รู้อะชึก

เอาไอ้ที่คีบน้ำแข็งแทงคอคุณผู้ชมฮะ

ตอนแรกเดินไปก่อนเดินไปก่อนเห็นไหมทางซ้ายลูกศรเขียวน่ะเดินไปห้องน้ำ

ตามไปเลยเดินตามไปเลย
แล้วมี ที่คีบ น้ำแข็ง ไปด้วย อะ แสดงว่า ในร้านน่ะ อาจจะมีเรื่องอะไรกันมาก่อนเหรอ?

วิ่งกลับเข้ามาในร้านแล้วไปที่เวทีวงดนตรีเลยไม่ได้ขอเพลงนะคุณผู้ชม

ขึ้นมาบนเวทีเลยอะ นี่เกือบห้าทุ่มของวันจันทร์ที่ผ่านมาสิบหกตุลาคมครับ
อย่างที่บอกร้านนี้อยู่แถวย่านคูบอน แล้วมีวงจรปิดนอกร้านนะ
จับภาพผู้เสียหายที่โดนแทงอะคุณผู้ชม เดินจาก ประตูนี่ตรงนี้นะ ไหนดูดิดูดิ
นี่ออกประตูมา ออกมานอกร้านละ เปิดประตูมาปุ๊บเลี้ยวไป อ่า ปึ๊บ ออกมาแล้ว
เลี้ยวซ้ายไปห้องน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะข้างๆร้าน นี่ผู้ก่อเหตุมาแล้ว
มือซ้ายมือซ้ายหรือมือขวา มือซ้ายมือซ้ายถือไปแล้ว
มือขวาแล้วเปลี่ยนเป็นมือขวาแล้วที่คีบน้ำแข็งอยู่ในมือเขาครับ
นี่ก็เดินมาเตรียมจะชิงช่องพอดี เลี้ยวขวาไปปุ๊บ ครับ
คนก่อเหตุตามมาติดติดมือขวายังมีอยู่นะคุณผู้ชมฮะ
มาอย่างใจเย็นครับ เข้าไปแป๊บเดียวครับก็โดนแทงคอเลยคุณผู้ชม
นี่วิ่ง จู๊ดออกมาเลย ไอ้ที่โดนแทงอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เย็บสิบแปดเข็มนะ แล้วไม่ใช่แค่ที่คอที่หน้าด้วยเนี่ย โอ้โห
เดินมาชิวเลยอะคนก่อเหตุอะ ส่วนคนโดนแทงนี่วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้
เข้ามาในร้านอีกรอบหนึ่งเ ขาก็คล่องใจว่ามาแทงเขาทำไม ฮะ
ไม่รู้จักเลยนะจนเมื่อวานนี้ครับผู้เสียหายชื่อว่าคุณตูน
อายุสามสิบเจ็ดปีก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าผมยังภาวะอยู่เลยนะ
ไม่กล้าไปเที่ยวแล้วร้านอาหารเนี่ยแล้วก่อนเกิดเหตุก็มามาทานอาหาร
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนร้ายนั่งไหนนั่งโต๊ะไหนยังไม่รู้เลย
แล้วตอนจะชิงช่องอยู่ก็ไม่ได้ทันระวังตัวไง โดนแทงไม่ได้ตั้งตัวเลย
ก็เลยวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากร้านที่หน้าเวทีครับไปฟังคุณตูนหน่อยฮะ
ตัวจริงปวดท้องปวดท้องฉี่แหละครับ
ห้องน้ำก็ลุกเดินออกมาก็ตามในคลิปเลย
ไม่เคยเจอหน้ากันไม่รู้จักกันไม่รู้จักกระทั่งชื่อด้วยซ้ำ
กระทำกับเราคือทำทำไมคือเขาแบบเพราะอาวุธที่เขาใช้คือ
ที่ร้านเลยเขาก็หยิบจากตรงนี้ไป แต่คุณตูนเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะ
คุณผู้ชมที่โรงพักคันนายาวตำรวจบอกว่าพบข้อมูลของคนก่อเหตุแล้ว
เป็นผู้ชายอายุสี่สิบสี่ปีทำงานและพักอยู่ย่านคลองสามวาครับ
คาดว่าตอนนี้หลบหนีอยู่ครับเนี่ยไอ้ทางซ้ายเนี่ยที่คีบ
คือ คือจะว่ามันคมมากก็ไม่ใช่ ปลายมันจะแหลมหน่อย
ฉะนั้นในการที่แทงลงไปเนี่ยมันทรมานกับคนถูกแทงมากเลยนะ
โอ้โห คือมันไอ้แหลมๆไว้กระเซาะเซาะน้ำแข็ง อ่าเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย